ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยเมื่อวานนี้
ใครได้ชมข่าวก็สะเทือนใจ ค่ะ
คุณลุงท่านหนึ่งคุณลุงอายุหกสิบสี่ปีอยู่ที่จังหวัดแพร่
ชาวบ้านบอกโอ้โหทำไมกลิ่นเหม็นเหลือเกินนะ
บอกเจ้าหน้าที่ให้มาดูให้หน่อยเถอะแต่ลุงแกไม่ให้ใครเข้าบ้าน

ตำรวจเจรจาอยู่สามชั่วโมงเข้าไปในบ้าน
เอ้าลุงอยู่กับศพแม่แม่อายุแปดสิบเก้าปี
ใช่ค่ะแม่เสียชีวิตตั้งแต่สิบห้าธันวาคมปีที่แล้วค่ะ
บอกแกรักแม่มากจะอยู่กับแม่ไปเรื่อยแต่ตำรวจบอกไม่ได้ฮะ

วันนี้ครับทุกผู้ชมครับ วันนี้นะฮะมีพิธีชาปนกิจศพแล้วนะครับ
นี่ครับ คือภาพของพิธีชาปนกิจศพนางชาวรีสุทธิวิวัฒน์

ชื่อเดิมคือนางบัวจีนคำแสนเป็นผู้เสียชีวิต

เจอในบ้านเมื่อวานนี้ที่ว่าลูกชายเก็บศพไว้ไม่บอกใครเลยนะฮะ

วันนี้เจ้าหน้าที่หลังจากที่นำศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดเรียบร้อยที่โรงพยาบาลแพร่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำศพมาจัดการให้นะฮะมาประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
มีเจ้าที่ของมูลนิธิแพร่อนุรักษ์ธรรมนะครับที่มาจัดการให้
ก็เป็น สถานที่ชาปนกิจศพ ของทางพื้นที่ของทางหมู่บ้านนะครับ
คำถามแล้วลูกชายล่ะลูกชายที่แบบโอ้โหไม่ให้ศพแม่ไม่ให้ไม่บอกใคร
ไม่เอาศพออกมาเลยจะอยู่กับแม่ไปเรื่อยในบ้านเนี่ย
ทั้งทั้งที่แม่เสียชีวิตไปแล้วนี่คือภาพของปล่องควันนะฮะ

ลูกชายคือนายสุภาชัยสุทธิวิวัฒน์อายุหกสิบสี่ปีนะครับ
ทางลูกชายบอกว่า ก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ย
ช่วยดำเนินการจัดการเรื่องของศพแม่ชาปนกิจศพแม่ให้เลยก็แล้วกัน
เพราะว่าลูกชายบอกว่าตอนนี้ก็ไม่อยากยึดติดอะไรแล้วนะครับ
ก็อยากจะแบบทำใจเกี่ยวการจากไปของแม่ไม่ขอมาก็แล้วกัน

ทางมูลนิธิก็เลยนำร่างของนางชาวรีเนี่ย
มาทำพิธีชาปนกิจนะฮะ
ไม่ได้มีพระสงฆ์ที่ท่านมาสวดอะไรนะครับ
ก็เป็นความต้องการของทางลูกชายด้วย
ฝากเจ้าหน้าที่แบบจัดการเลยนะครับ
แล้วก็บอกว่าจะนำกระดูกของผู้ตายเนี่ย

ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ

ก็คือนายอุทัยป่าธนูวัยหกสิบสามปี
อุทัยเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า
ทันทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพมาถึงชาปนสถาน
ก็ได้นำร่างของนางชาวรี ขึ้นเมนเผาศพทันที
ไม่ได้มีพิษสวดพิธีสวดอะไรนะครับ
การวางดอกไม้จันทร์อะไรพวกนี้ก็มีแค่ไม่มีเลยนะฮะ
ทางสับปะเลอเนี่ยก็มีแค่ดอกไม้จันทร์ที่เตรียมไว้ให้ของสับปะเลอเท่านั้น ค่ะ
ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีใครอะไรยังไงมานะครับ
พอสับปะเรอเอาดอกไม้จันทร์ที่มีอยู่วางให้ก็ชาปนกิจทันทีนะครับ
นายอุทัยบอกว่าตามประเพณีตามความเชื่อแล้ว
ก่อนจะชาปนกิจศพ ต้องนิมนต์พระท่านมาสวดให้ก่อน
เพื่อให้คนตายได้รู้ตัวว่าตัวเขาเนี่ยได้ตายไปแล้ว
คำถามก็คือเอ้า ในเมื่อไม่มีญาติมาไม่มีการนิมนต์พระมาสวดอะไรให้เลยเนี่ย
ถ้าไม่สวดไม่ทำพิธีอะไรเลยเนี่ย มันจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบไหม
วิญญาณเขาจะมีห่วงอะไรไหมคนตายเขาจะรู้ไหมว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว
จะกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนหรือเปล่า นะฮะ นายอุทัยบอกว่าก็ไม่เป็นไรตรงนี้นะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวจะเอากระดูกของผู้ตายเนี่ยไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้
เพื่อให้ผู้ตายไปสู่พบภูมิที่ดี
ก็คือเขาบอกได้เอาทำพิธีแบบศาสนาพุทธอย่างบ้านเขาเนอะ
คือว่าเขาได้จัดบ่ได้จัดเตรียมอย่างไว้นะ
ก็เลยมันก็ถือว่าบ่ใครพอตะหือไอ้นั่นน่ะ
แต่ว่าถ้าพูดถึงก็ว่าถ้าเขาทำพิธีนี้ไปแล้ว
ก็เอากระดูกไปทำบุญเนี่ย ไปทำบุญไปอะไรอย่างเงี้ยก็
คงจะให้คนได้ไปสู่ในภพที่ภพภูมิที่ดีนะ
ถ้าความเจียเนี่ยมันก็คือว่ามันก็ต้องเป็นอะไรอย่าง
เหเล่ร่อนไปนะ เหเล่ร่อนไป
บ่ได้ไปอย่างกับผมบ่ได้สวด
ยังแล้วก็ยังยังกับโมหูว่าเออ ตายตายได้ตายไปเลยยังอย่างที่เนี่ย
แต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้ญาติเขาเอากระดูกไปทำพิธีมันก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้คือว่าได้เหมือนกันนะคือเขาก็เอากวดน้ำกวดตา
เอาขันเข้าไปตานที่วัดอย่างไป
อย่างที่นี่ ทำไมเขาไม่ทำพิธีไม่เอาพระมาสวด ก็สุดแล้วแต่ความ
บางคนเขาก็เจียบางคนเขาก็เจียนะของที่นี่มันว่ากันว่าได้
มันอู้มันอู้กันยาก แต่เขามาเขาบอกว่าเผาเลยใช่ไหมอ่าเผาเลย
แค่ดอกไม้จันทร์ก็ยังบุมีผมก็ยังจัดเตรียมมาให้เรียบร้อยนะ อืม
เดี๋ยวค่อยมาตามต่อนะครับเพราะว่าคุณจิรายุทธ์เนี่ย
ได้เข้าไปในบ้านด้วยนะฮะ ใช่ค่ะคราวนี้มีเรื่องราวให้ตามต่อ
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
พิธีชาปนกิจศพเนี่ยเดี๋ยวย้อนไปดูอีกสักทีนึงนะฮะ
เกิดขึ้นที่ชาปนสถานประตูมารนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ
ลูกชาย วัยหกสิบสี่ปีนายสุภาชัยสุทธิวิวัฒน์เนี่ย
แจ้งกับเจ้าหน้าที่หลังจากที่เมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่มารับศพออกไปจากบ้าน
แล้วก็ชนะสูตรเรียบร้อยว่าขอให้จัดการ

ลูกชายก็ไม่ขอมาเนื่องจากอยากทำใจแล้วก็ จะได้ตัดนะฮะ
ไม่อยากยึดติดกับอะไรต่างนานาโดยเฉพาะพิธีกรรมต่างนะครับ
วันนี้นะครับเราไปตามมาอีกหลายอย่าง
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

เข้าไปในบ้านด้วย นะฮะแต่ย้อนนิดนึงนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ย้อนไปเมื่อวานนี้ช่วงสายเนี่ย นายสุภชัยสุทธิวิวัฒน์วัยหกสิบสี่ปี
เจ้าของบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นี่ฮะ
เขายังไงก็ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดูในบ้าน
ถึงขั้นบอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่เข้ามาในบ้านนะจะแจ้งข้อหาบุกรุกเลยนะ
นี่นะฮะเพราะว่าชาวบ้านบอกตำรวจบอกโอ้โหช่วยมาดูให้หน่อยเถอะ
บ้านลุงแกทำไมกลิ่นมันเหม็นเหลือเกิน
ใช่แล้วก็เห็นลุงชอบเอาทิชชู่เอาถุงดำแล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะคะ

ปกติลุงแกอยู่กับแม่สองคนสุดท้ายเจรจาอยู่สามชั่วโมงนะฮะ
ถึงยอมให้เข้าไปนะครับยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยโอ้โห
พอเข้าไปในบ้านยังไม่ทันตรวจตราอะไรฮะนายสุประชัยร้องไห้ออกมาก่อนเลย
ใช่ค่ะคือไม่อยากให้ใครนำศพแม่ออกไปคือรู้อยู่แล้วมีศพแม่อยู่ในบ้านอะ
ใช่ครับ ด้านในตรงนี้ฮะชั้นล่างเนี่ย ตรงจุดที่เป็นลักษณะเตียงนอน
เห็นลิบนะท่านผู้ชมครับขออนุญาตเบลอภาพไว้หน่อยนะ คือศพของ คุณแม่ของนายสุประชัยฮะ
นางชาวรีวัยแปดสิบเก้าปีที่เพิ่งชาปนกิจวันนี้ครับ นี่ฮะ นายสุภชัยโอ้โห
เสียชีวิตลักษณะสภาพคือแห้งกรังและอยู่บนที่นอน
แต่ก็ส่งกลิ่นเหม็นนะครับไปทั่วบ้านแล้วก็แถวพื้นที่ข้างบ้านหมดเลย

พื้นที่บ้านอยู่ที่หมู่เจ็ดตะบลนาจักร

ไม่มีบาดแผลการถูกทำร้ายร่างกายอะไรนะครับนางชวรีเนี่ยนอนอยู่ที่นอนภายในบ้าน
ผิวหนังแห้งจนเหลือแต่กระดูกแล้วแต่ว่ายังส่งกลิ่นเหม็นอยู่นะครับ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ไม่มีบาดแผลการถูกทำร้ายร่างกายในศพด้วยนะครับ
นายสุประชัยเนี่ยให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่ารักแม่มาก
ก่อนหน้านี้แม่อยู่เชียงใหม่ ไปรับแม่มาจากจังหวัดเชียงใหม่มาดูแลที่บ้านที่จังหวัดแพร่
อยู่กับแม่ที่บ้านหลังนี้มายี่สิบห้าปีแล้วนะฮะจนปัจจุบันเนี่ยตัวเองอายุหกสิบสี่แม่อายุแปด
แม่ป่วยติดเตียงไปไหนไม่ได้ ก็ดูแลแม่ด้วยการสั่งอาหารเจมาที่บ้าน
ให้เขามาส่งที่บ้านแม่ลูกเขาก็ทานเจ
กินเจทั้งคู่เลยค่ะ ทานเจตลอดด้วยนะครับ
ไม่ได้กินแบบวันเว้นวันวันสองวันกินทุกวันกินตลอด
จนเมื่อสิบห้าธันวาคมสองห้าหกสามนายสุภชัยบอกกับตำรวจว่าแม่ได้เสียชีวิตลง
ทีนี้ด้วยความที่เขารักแม่มากเขาก็ยังอยากอยู่กับแม่
ตัดสินใจไม่บอกใครไม่เอาศพแม่ไปไหนนี่นะฮะ
ก็ให้แม่นอนอยู่ที่เดิมตรงเตียงที่แม่ป่วยติดเตียงแล้วก็เสียชีวิตนั่นแหละ
ก็นอนอยู่ตรงนี้โอ้โหตั้งแต่สิบห้าธันวาคมหกสามอะ ห้าสิบ จนวันเนี้ยเมื่อวานนะคะ
กว่าวันจนชาวบ้านก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมกลิ่นมันแรงจัง
ก็เลยไปบอกเจ้าหน้าที่คือบางคนถึงขั้นบอกกลางวันเนี่ย
นกแสกบินผ่านร้อง หมาหงหมาหอนอย่างเงี้ยนะฮะ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยฮะวันนี้ชาปนกิจศพแล้วนะครับ ใช่ค่ะก็
คุณลุงก็บอกว่ารักแม่มากจริงไม่อยากให้ใครนำศพแม่ออกไปไหนนะคะ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราไปที่บ้านของคุณลุงสุภาชัยนะคะ
คุณลุงก็นี่ยืนคุยกันคุณลุงก็อนุญาตให้เราดูอะไรในบ้านด้วยนะ
นี่ค่ะเป็นบ้านทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียวนะคะหน้าบ้านมีต้นมะยม
ด้านในมีวัตถุโบราณพระพุทธรูปพระเครื่องเยอะเลย
คุณลุงสุภาชัยวัยหกสิบสี่ที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะบอกว่าของสะสมของลุงเยอะ
เป็นงานอดิเรกอะนะคะแล้วก็ชอบแต่งรถอุลตราแมน
ขับไปตามสถานที่ต่างในตัวเมืองแพร่
หนังสือแปลกเคยมาทำเป็นสกรูปลงหนังสือ
ทีวีหลายช่องเคยมาทำข่าวในสมัยก่อนนะก่อนหน้านี้อะนะคะอืม
นี่คือรถของคุณลุงนะคะนี่ค่ะ
เมื่อก่อนแกแต่งเป็นรถอุลตร้าแมน อ๋อนี่ไงนี่ไง ใช่เป็นอุลตร้าแมนเนี่ย
ก็จะขี่วนไปวนมาคนก็เห็นว่าแปลกอะไรอย่างนี้
ก็ไปทำข่าวกัน คุณลุงบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กับแม่สองคน ครับ
ทีเป็นคนกรุงเทพนะคะแต่มารับราชการอยู่ที่จังหวัดแพร่
เป็นอดีตนายทะเบียนกรมที่ดินนะก็พาแม่มาอยู่ด้วยที่นี่
อยู่ด้วยกันยี่สิบห้าปีค่ะ พอออกจากงานมาก็อยู่กับแม่อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ไม่ออกไปไหนเลยนะคะถ้าจะไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด
ปลายปีที่แล้วแม่ป่วยด้วยโรคชรากลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ธันวาคมปีที่แล้วแม่จากไปอย่างสงบค่ะ
แต่คุณลุงสุภาชัยบอกว่าก็ใช้ชีวิตกับแม่ตามปกติ
แม่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ แต่คุณลุงสุภาชัยบอกว่า
ลุงเองยังเช็ดตัวให้แม่ เช็ดหน้าให้แม่ เหรอ
คุยกับแม่ครับเวลาจะกินอะไร
เรียกแม่ชวนแม่กินด้วยตลอด
โอ้โหทีมข่าวก็ถามนะว่าคุณลุงแล้วทำไมลุงต้องทำแบบนี้ล่ะ
สุภาชัยบอกว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยคิดว่าแม่อาจจะฟื้นขึ้นมา
ด้วยความที่รักแม่มากจริงไม่อยากให้ใครมาพรากแม่ไป
อยากเก็บร่างแม่ไว้ อยากเก็บร่างแม่ไว้ให้นานที่สุด
เท่าที่จะสามารถทำได้อะค่ะอืมที่ผ่านมาก็ไม่มีนะ
เรื่องแปลกเรื่องผีเรื่องอะไรเรื่องวิญญาณเนี่ยไม่มีเลย
จริงแล้วอยากจะให้วิญญาณแม่มาหาด้วยซ้ำแต่มันไม่มีจริง
แล้วถ้าถามว่าตอนนี้ทำใจได้หรือยังก็ต้องบอกว่าก็ทำใจได้แล้ว
ไม่อยากไปยึดติดกับสังขารของคนแต่ยังไม่กล้าบอกพี่ชายที่อยู่กรุงเทพนะ
กลัวพี่ชายทำใจไม่ได้พี่ชายยังไม่รู้ พี่ชายยังไม่รู้ว่าแม่เสียชีวิต
น้องชายที่อยู่เชียงใหม่รู้เรื่องแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าน้องชายจะมาที่บ้านหลังนี้เมื่อไหร่ แม่แม่แม่แม่บอก แค่ง่ายๆนะ คิดดีพูดดีทำดี
แค่นั้น แล้วก็ลุงช้างเมื่อกี้ลุงช้างบอกว่าจะอยู่เพื่อแม่หลังจากนี้ไป ครับจะอยู่เพื่อแม่ครับ ก็อยู่เพื่อแม่ครับ
ใช้ร่างกายสังขารตัวเนี้ยช่วยคน เหตุผลที่เราไม่แจ้งก็คือว่า เพราะอะไรครับลุงช้าง คือคือเพราะ หนึ่ง
เราคิดว่าแม่เราจะฟื้น

ก็คือเราอยากจะเราอยากจะอยู่
เรารักแม่อยากจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป
ไม่รู้ด้วยด้วยอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
ส่วนเพื่อนบ้านค่ะนายประดิษฐ์อายุหกสิบสามปี

ตัวคุณแม่ของคุณลุงสุภาชัยเนี่ยนะคะก็แข็งแรงค่ะ

ทายชาวบ้านปลายปีที่แล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่เห็นออกมาเดินเล่นเลยนะคะไม่เห็นนายสุภาชัยด้วย
ก็กลายเป็นว่าทั้งคู่ก็อยู่แต่ในบ้านเวลาจะกินอะไรก็สั่งอาหารให้มาส่ง
แต่ก็ให้คนมาส่งแค่หน้าบ้านนะไม่ให้ใครเข้าบ้านเลยค่ะ
ช่วงหลังเนี่ย แกไม่ออกบ้านเลยนะช่วง ประมาณสามสี่เดือนหลังเนี่ย
แกอยู่ในบ้านแล้วจะมีคนมาส่งข้าวผู้หญิงมาส่งข้าวแก
จะเฝ้าแม่ในบ้านแต่คือแกไม่ให้ใครใครเข้าไปในบ้านเลย
คนคนมาส่งข้าวก็มาส่งแค่ประตูบ้านนะครับประตูบ้านอย่างนี้ครับ
มีคนได้กลิ่นครับเขามีมีป้าอะไรป้าดาแกชอบเดินออกกำลังไงนะ
แค่ว่าได้กินมันมานานเหมือนกันนะ
เพื่อนบ้านอีกคนนึงนะคะนางสาวพัชรีอายุยี่สิบแปดปี
ก็บอกว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงวันที่พบศพ
ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์แปลกแปลกอะไรเกิดขึ้นเพราะว่ามันก็จริงจริงแล้ว
จะว่าแปลกไหมก็หมาหอนนะคะเธอถามว่าแปลกไหมล่ะก็หมา
หอนตอนแรกก็นึกว่าหมาหอนแบบปกติอะนะครับแต่กลายเป็นว่ามันก็หอนแบบเยอะเหมือนกัน
ก็เลยแอบนึกในใจว่าหมาเห็นอะไรหรือเปล่านะคะ
แล้วเธอบอกว่าหมาบ้านข้างเหมือนกับจะหอนทุกวันโกน
หอนทุกสามทุ่มเวลาเดียวกันทุกคืน
ทุกคนก็แอบคิดในใจว่าเอ๊ะมันอะไรกันเนี่ย
หน้าที่ว่าจะมีตำรวจมาที่หมู่บ้านประมาณสามถึงสี่วันเนี่ย
คือหนูไปหาเพื่อนรุ่นพี่ที่ข้างบ้านก็คือตั้งวงกันปกติก็พูดคุยกัน
แล้วอยู่อยู่ประมาณสามทุ่มกว่า หมาไซบีเรียมันก็หอนขึ้นมา
แล้วก็หอนแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูอะไม่เคยเห็นหมาไซบีเรียตัวนี้หอน
ขนาดเมื่อวานออกกำลังกายกันปุ๊บ มันจะมีช่วงประมาณ ห้าโมงกว่าเอ้ยหกโมงหกโมงนิดๆค่ะ
หอนทั้งซอยค่ะฝั่งโน้นอะเมื่อวานอะอ่าหอนทั้งซอยเลย
ถ้าถ้าเป็นฝั่งนี้นะคือหอนทุกวันแล้วจะเป็นเวลาเดิมค่อนข้างจะซ้ำบ่อยมาก
อื้อหือ ฟังแล้วขนลุก อืม เดี๋ยวคุณจิรยุทธ์ อยู่จนเนี่ยแหละ
ตอนนี้ก็ยังอยู่เนี่ยค่ะเดี๋ยวดูซิคืนนี้จะเป็นยังไงนะฮะ
แต่ดูตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับที่ได้คุยกับคุณลุงสุภาชัยเนี่ยนะฮะ
ที่ลุงสุภาชัยแกไม่ยอมบอกใครว่าแม่เสียชีวิตไปแล้วก็อย่างที่ทราบนะครับ
เพราะแกรักแม่ของแกมาก ไม่อยากให้ใครมาเอาแม่ไปไหนทั้งสิ้น
แม้จะแม่จะเสียชีวิตไปแล้วนะครับ นายสุประชัยบอกว่าดูแลแม่มายี่สิบห้าปีนะครับ
ผูกพันกับแม่มากตั้งแต่แม่กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
เขาก็คอยป้อนข้าวป้อนน้ำคอยอาบน้ำเช็ดตัวแต่งตัวให้แม่ตลอดนะฮะ
สุประชัยบอกว่ามีพี่น้องอยู่สามคนนะครับพี่อยู่กรุงเทพเป็นพี่คนโต
ตัวของลุงสุประชัยเป็นคนกลางอยู่จังหวัดแพร่ส่วนน้องนะอยู่เชียงใหม่นะครับ
พอรู้ว่าแม่เสียชีวิตอยู่ที่บ้านนะครับก็ยังคงอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แม่ตลอดนะฮะ
ทีนี้พอนานวันเข้าเนี่ยกลิ่นเริ่มโชยร่างของแม่เริ่มอืดน้ำเหลืองก็เริ่มไหล
ก็มีเลือดไหลออกมาด้วยนะครับทำยังไงลุงสุประชัยแกบอกว่าแกเอาทิชชู่มาซับมาเช็ด
กับเช็ดเสร็จก็ใส่ถุงดำเอาไปทิ้งที่กองขยะหน้าบ้านที่ชาวบ้านเห็นไง ชาวบ้านเห็นก็ผิดสังเกตด้วยนะครับ
ทีแรกก็มีกลิ่นด้วยคิดว่าแมวหรือว่าหนูตายนะแต่ชักไม่ไหวฮะเลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีกลิ่นเหม็นเน่าโชยมากออกมาจากบ้านหลังนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยมาตรวจสอบ
มาถึงก็อย่างที่เห็นครับนายสุประชัยไม่ยอมให้ตำรวจเข้าบ้านอ้างว่าไม่มีหมายค้นจะเข้ามาได้ยังไง
ถ้าเข้ามาจะแจ้งข้อหาบุกรุกนะตำรวจต้องพยายามเจรจาอยู่นานสามชั่วโมงนะครับถึงเข้าไปได้
ท่านผู้ชมครับถ้าจะดูช่วงเวลาย้อนไทม์ไลน์กันเนี่ย
ระยะเวลาที่นายสุประชัยอยู่กับศพแม่นะครับก็
ธันวาคมสองห้าหกสามนะครับเวลา
ตรงนี้เป็นเวลาที่นางศรีรัฐที่เป็นคน
ดูแลบอกว่าได้เจอกับนางชาวลี
สุทธิวิวัฒน์แม่ของนายสุประชัยเนี่ยครั้งสุดท้าย
ลักษณะเหมือนกับอ่อนแรงอ่อนแรง ค่ะ
เขามีคนคอยมาช่วยดูแลด้วยนะครับ
ธันวาคมสองห้าหกสามนะฮะคนดูแลเขาก็ไปที่บ้าน
แต่ลุงสุภาชัยแกบอกว่าอ๋อแม่ไม่อยู่
พี่ชายมารับแม่ไปที่เชียงใหม่แล้ว
นี่นะครับเก้ากุมภาพันธ์สองห้า
นาฬิกาเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
แล้วก็เจอว่าอ้าวที่บอกว่าไปเชียงใหม่ไม่ได้ไป
คือนางชาวลีเสียชีวิตอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
แล้วนายสุประชัยลูกชายก็อยู่กับศพแม่มานี่แหละ
รวมระยะเวลาแล้วทั้งหมดนะฮะห้าสิบห้าวันนะครับ

สาเหตุที่นายสุประชัยนอนกับศพแม่นานขนาดนี้นะครับบอกว่ารักแม่นะไม่อยากจะเสียแม่ไปนะครับ
อยากจะอยู่กับแม่ให้นานที่สุดนะครับช่วงที่นายสุประชัยนอนอยู่ข้างศพแม่เนี่ย
เขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตเหมือนแม่อยู่ด้วยปกติอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ทุกวันนะฮะ
แสดงว่าแกเปลี่ยนให้ทุกวันจริงเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ด้วย
คือแกอยู่กับศพแม่เหมือนกับแม่ยังมีชีวิตอยู่จริงเป็นผู้ป่วยติดเตียงคนหนึ่ง
แต่แม่เสียชีวิตแล้ว ใช่ค่ะอืม แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
เรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราตามให้หลายมุมนะเช่นเคยมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ไหม
มีคนเสียชีวิตในบ้านแล้วก็นอนอยู่กับศพเฝ้าศพเนี่ยค่ะ
แล้วการที่ไม่แจ้งว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในบ้านเนี่ยมันมีความผิดทางกฎหมายหรือเปล่า
เดี๋ยวเราดูให้ต่อแต่มันมีประเด็นเรื่องของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่
คือคนชื่นชมเยอะนะคะเมื่อวานที่เราเล่าเรื่องนี้ค่ะ
เจรจากับคุณลุงสามชั่วโมงจนสุดท้ายคุณลุงยอมให้เข้าบ้านนะคะ
ประโยคสุดท้ายที่คุยกับคุณลุงจนคุณลุงยอมให้เข้าบ้านอะนะ
คือท่านรองผู้กำกับบอกว่าคือถ้าแม่เสียชีวิตไปปล่อยให้แม่อยู่แบบนี้เนี่ย
แม่ไม่สบายใจหรอกนะเราในฐานะลูกต้องทำให้ถูกต้อง
นี่ค่ะประโยคแบบนี้คุณลุงเปิดบ้านให้เข้าไปเลย
ทีมข่าวของเราได้คุยกับรองผู้กำกับด้วยนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ทำไมเขาถึงยอมพาท่านรองเข้าไปคะ อ๋อก็ ไม่มีอะไรครับก็ก็บอกเขาว่าถ้า ถ้าแม่เสียแล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยแม่คงไม่สบายใจ ให้ ในฐานะลูกก็ทำให้มันถูกต้องตามศาสนาอะไรเงี้ยเขาก็ ใจอ่อนแล้วก็ยอม อืม อืมตอนที่รองเข้าไปเจอศพนี่คุณตามีท่าท่าทียังไงคะ

นี่นะคะโอ้โหเจรจาอยู่สามชั่วโมงกว่านะคะ

ทางผู้กำกับสพเมืองแพร่พันธุ์ตำรวจเอกนรินวันมณี
ก็บอกว่าผลการชนะสูตรศพของผู้เสียชีวิตเบื้องต้น
ไม่มีร่องรอยไม่มีบาดแผลที่ทำให้เสียชีวิต
ว่าเป็นการเสียชีวิตด้วยโรคชราจริงนะคะ
แต่ก็ต้องรอผลอย่างละเอียดก่อนนะคะ
ถึงจะสามารถสรุปได้แบบชัดเจน
ถามว่าเคยมีกรณีลักษณะคล้ายกันแบบนี้

แล้วคนในบ้านก็อยู่กับศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ

มีนะคะหลายกรณีค่ะคุณผู้ชมครับ

น้องก่อย่าเด็กหญิงวัยสามขวบ
นอนกอดศพแม่อยู่ในห้องเช่าค่ะ
เขตทุ่งครุกรุงเทพคือน้องไม่รู้ว่าแม่เสียชีวิต
เด็กสามขวบไม่รู้เรื่องจริง
แล้วมันก็มีเรื่องราวประหลาดคือน้องก่อย่าบอกว่า
แม่เปิดประตูให้หนูออกมาเข้าห้องน้ำ

นอนอยู่กับแม่สามวันสามคืนนะคะ
กว่าคนจะรู้แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ยังมีอีกค่ะหกพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ

นอนเฝ้าศพลูกชายที่เสียชีวิตอยู่ในบ้าน

รวมระยะเวลานอนเฝ้าศพเนี่ยค่ะสามวัน
แต่กรณีนี้คือแม่เท่าแกป่วยติดเตียง ใช่

นำร่างยายไปฝังเองในสวน
สาเหตุที่ฝังศพเองเพราะว่า

ไม่มีใครสนใจด้วย
มีคนเอาเงินเดือนยายไปใช้ด้วย

คือหลานคนนี้มีประวัติเสพยาเสพติดด้วยมาหลายอย่าง
อะค่ะ ก็เฝ้าศพไปสามวันเนี่ยนะคะยี่สิบเอ็ดธันวาคมปี ครับ
ที่แล้วลูกชายป่วยจิตเวทนะคะนอนเฝ้าศพแม่ที่อำเภอเฉลิม
เกตจังหวัดบุรีรำก็ไม่บอกพี่น้องไม่บอกใครเลยว่า
แม่เสียชีวิตคือคิดว่าแม่หลับแล้วแม่ไม่ตื่นนอนอยู่กับศพแม่
อยู่สองวันนะคะนี่นะคะส่วนคำถามที่ว่าลักษณะแบบนี้ค่ะ
มันมีข้อมูลทางด้านกฎหมายที่สามารถนำมาเชื่อมโยงได้
ไหมลักษณะของการที่มีผู้เสียชีวิตแล้วเราไม่ได้มีการ
แจ้งอะนะคะ ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบข้อมูลมาจากสำนัก
ทะเบียนราชนะคะคือมีข้อมูลในลักษณะที่ว่าถ้าเจ้า
บ้านหรือผู้พบศพ แล้วไม่ได้แจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่
ว่ามีคนเสียชีวิตหรือว่าพบศพภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงต้อง
แจ้งภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเกินกำหนดมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
นะคะ ต้องแจ้งนะคะแต่ว่ากรณีของคุณลุงสุภชัย ต้องแจ้งนะฮะ
ตำรวจบอกว่าก็ไม่ดำเนินคดีอะไรเพราะว่าตัวคุณลุงเอง
ก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายแรงอะนะคะ ครับอืมแต่ยังไงต้องแจ้งไว้ก่อน
ต้องแจ้งต้องแจ้งนะฮะแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรแต่ยังไงก็ต้องแจ้ง
นะครับ ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมครับ ไปดูบรรยากาศค่ำวันนี้หน่อยนะฮะ ค่ำ
นี้ที่บ้านของลุงสุภชัยนะครับ คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อ
ข่าวของเรานะฮะ ไปกับช่างภาพของเราด้วยนะครับที่ชาว
บ้านบอกว่าโอ้โหหมาที่หมู่บ้านเนี่ยหอนทุกวันเลย ทุกวัน
โกนวันโกนก่อนวันพระนะฮะแต่วันนี้ไม่ใช่วันโกนนะฮะ
วันโกนที่จะถึงเนี่ยคือวันเสาร์นะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ นี่เป็นภาพช่วงเย็นนะฮะ มันก็เห่าของมันอยู่ตลอด
เหมือนกันนะฮะแต่ไอ้หอนเนี่ยชาวบ้านบอกสามทุ่มเนี่ยหอนนะฮะ
เมื่อวานนี้หกโมงเย็นตอนเอาศพออกจากบ้านเนี่ยหมาทุกตัว
ในบ้านนี้พร้อมกันหอนเสียงดังนานมากปกติเห่าแล้วก็หอนตอน
ทุ่มแต่เมื่อวานหกโมงเย็นเอาศพออกจากบ้านหอนพร้อมกันเลย
หมู่บ้านที่เกิดเหตุตอนกลางคืนเนี่ยนะครับตั้งแต่
โมงเย็นเป็นต้นไปมันจะเงียบมากนะฮะจะเงียบเลย
นะฮะก็ธรรมดาของต่างจังหวัด ใช่ไหมฮะกิจกรรมที่เคยออกกำลัง ค่ะ

วันนี้ไม่มีใครมาออกกำลังกายนะครับ

ปกติเขาจะมาออกกำลังกายกันช่วงเย็นค่ำ

ขับรถขี่จักรยานอ้อมไป

แต่ก็มีชาวบ้านในพื้นที่นะครับ

หมาที่อยู่บ้านติดกับ
ด้านหลังบ้านเนี่ยจะชนกับบ้าน
ด้านหลังชนกันกับบ้านที่เกิดเหตุ ค่ะ

ที่ว่าหลังจากเอาศพออกจากบ้านเมื่อวานนี้

คือมันไม่ค่อยหอนอะถ้าจะหอนก็แบบโอ้โหมา

หกโมงเย็นเมื่อวานตอนเอาศพออก ค่ะ

บรรยากาศก็จะเงียบหน่อยที่หมู่บ้านนะครับ